ที่ปุ้ยจะเล่าใช้ทุกวัน

ค่ะใครไม่ใช้บ้างยกมือขึ้น

ทำใจให้สบายนะคะ
ราคาค่าไฟของท่านจะปรับเพิ่มสูงขึ้นแน่นอน
อันนี้คุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็สักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการใช้ค่าไฟเดิมเนี่ยนะคะ
เช่นท่านเคยใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งพัน บาท

นั่นแหละค่ะคือค่าไฟที่จะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้น
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผลการประชุมของบอร์ด
กำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพเมื่อวานนี้ค่ะ

หลังจากที่มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
หรือค่าไฟฟ้าแปรผันอัตโนมัตินะคะ
ทั้งหมดคือสามแนวทางด้วยกัน
คือรับฟังมาตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ผลสรุปออกมาว่าหน้าจอเลยค่ะ
ส่งค่าไฟ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยคุณผู้ชม
จะมีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าแปรผันอัตโนมัติ

เนื่องจากต้นทุนที่แท้จริงตามราคาเชื้อเพลิง

และเมื่อรวมกับค่าไฟฐานจะทำให้ค่าไฟเฉลี่ยรวมที่ประชาชนต้องจ่ายอยู่ที่
บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ซึ่งถือเป็นค่าไฟฟ้าที่ทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นแนวทางที่ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด

แล้วแนวทางนี้จะไม่ได้ชำระหนี้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
แบกรับค่าเชื้อเพลิงแทนประชาชนกว่า แปดหมื่น ล้านบาท
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรับ
เพราะว่าน่าจะมีผลตั้งแต่งวดคือค่าบินรอบกันยายนถึงธันวาคมไหมคะ อะ ครับ ยี่สิบห้า
เลยเหรอปุ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะนี่ค่ะ อันนี้ผมชวนคุยเล่นๆนะผมชวนคุย
เล่นอย่างผมเนี่ย ผมเปลี่ยนรถ จาก รถใช้
น้ำมันที่เคยติดก๊าซนะครับไปไปใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ที่ใช้น้ำมันได้ด้วยเพราะเหตุผลนี้แหละ
เพราะมันไม่เสถียรราคาพลังงานประเทศเรามันไม่เสถียร
เดี๋ยวไฟแพงเดี๋ยวน้ำมันแพง
พี่ก็เลยคิดที่เฉลี่ยว่าโอเคล่ะเนี่ยอย่างนี้ถ้าไฟฟ้าแพงก็ไปเติมน้ำมัน
ช่วยกันไม่งั้นนะ มันต้องวางแผนทุกวันนี้จะได้ประหยัด ก็ เออ ค่ะอาใช่
เหมือนเล่นเกมทุกวันเลยต้องมีการวางแผนตลอดชีวิตค่ะ